แล้วก็ในวันนี้ต้องพูดอีกหนึ่งอย่าง
เพราะว่าเพิ่งจะผ่านวันสำคัญของพวกเราชาวไทยรัฐ
ต้องแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะยี่สิบเจ็ดธันวาคมของทุกปีนะคะ
และปีนี้สำคัญมากเพราะว่าได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโก้ด้วยนะคะ
สำหรับพอกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็มีพิธีการมอบรางวัล
ให้กับทั้งครูดีเด่นนะคะโรงเรียนดีเด่น
แล้วก็ผู้บริหารดีเด่นให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ทางมูลนิธิไทยรัฐของเราค่ะมีการจัดงานวันกัมพลวัชรพล
ขึ้นเป็นประจำทุกปีจัดที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
เพื่อระลึกถึงนายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ที่ท่านได้สร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่
ต่อวงการสื่อสารมวลชนและวงการการศึกษาไทยด้วย
รวมไปถึงบำรุงเป็นขวัญกำลังใจให้แก่
คณะผู้บริหารตลอดจนคุณครูของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิไทยรัฐ
ซึ่งปีนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีมากนะคะ
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะต้องบอกว่า
ทางมูลนิธิเองก็ปรับปลื้มใจมาก
แล้วทางเราเองก็จะสารต่อปณิธานของท่านกัมพลวัชรพลด้วย
ซึ่งท่านก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทรวมไปถึงมูลนิธิไทยรัฐด้วยนะคะ
ปีนี้ค่ะเป็นวันสำคัญเพราะว่าครบรอบหนึ่งร้อยปีชาตการของท่าน

ภายในงานก็จะมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่สังคมด้วย
รวมถึงมีการปราธกฐาพิเศษเรื่องชีวิตกัมพลวัชรพล
ชี้ทิศทางอนาคตประเทศไทยนะคะ
จากประสบการณ์ชีวิตจริงของนายกัมพลวัชรพล
ที่ถือว่าเป็นขุมทรัพย์แห่งการเรียนรู้
ที่จะทำให้เกิดปัญญาแก่คนไทยทั้งชาติด้วย
งานนี้เมื่อวานเนี่ยค่ะจัดขึ้นที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละ
ดิฉันมีโอกาสไปร่วมงานเป็นพิธีกรในงานด้วยนะคะ
คืองานนี้มีคณะครูผู้บริหารจากโรงเรียนไทยรัฐมาทั่วประเทศ
และปีนี้สำคัญมากเลยก็คือ
เรามีการสร้างปฏิมากรรมปั้นรูปเหมือนของท่านกัมพลวัชรพล
มีหนังสือที่ระลึกแล้วก็มีสแตมให้สะสมกันด้วยนะคะ
สำคัญมากก็คือปีนี้มีการมอบรางวัลให้กับสิทธิ์เก่าค่ะ
มีทั้งสิทธิ์เก่าดีเด่นแล้วก็สิทธิ์เก่าที่มีจิตวิญญาณหัวใจ
แห่งความเป็นไทยรัฐก็คือกลับมาสอนในโรงเรียนไทยรัฐเอง
ต้องพูดแบบนี้นะว่าพอกัมพลได้รับการยกย่องในหลายด้านนะ

ด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่ตัวผมเองก็ชื่นชอบ
แล้วหลายคนเองก็มองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้
ก็คือเรื่องของการให้การสนับสนุนการศึกษา
ถูกต้องแล้วถือว่าเป็นปณิธานของท่านเลยทีเดียวนะคะ
ก็เมื่อวานนี้มีสิทธิ์เก่ามารับรางวัลเยอะแยะมากมาย

ใครจะไปเชื่อครับเอชายามิดชัยครับ
เป็นอดีตสิทธิ์เก่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะ
ใช่แล้วที่จังหวัดอ่างทองด้วยนะคะ
ยังไงก็ยินดีกับทุกรางวัลด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพวกเราชาวไทยรัฐ
ก็นำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ